จากปืนจะหาง่ายแล้วคนเรายังหัวร้อนกันได้ง่ายด้วย
เมื่อก่อนจะได้ยินแค่มองหน้าหาเรื่องยิงกัน
หรือบางทีทักคนผิดยิงกัน

ส่องไฟมองทางก็ยิงกันจะเอาถึงตายเลยนะคะ

เพราะว่าไปกรีดยางเช้ามืดเนี่ยมันมืดมาก
เขาก็ต้องใช้ไฟตรงนี้แหละส่องสว่างนำทาง

ปรากฏไอ้ไฟเนี่ยค่ะไปส่องหน้าเขา

ไม่พอใจบอกมึงส่องไฟใส่หน้ากูทำไม

ยิงเลยแต่ไม่ได้ยิงคนส่องไฟนะ

หมอบอกว่าถ้าผ่านคืนนี้ไปได้ถึงจะปลอดภัย

เข้าใต้ราวนมซ้ายทะลุสะโพกหลังอะค่ะ

รีบลงพื้นที่ช่วยเหลือคนเจ็บเลยนะคะ
อยู่ในบ้านพักพื้นที่ตะมนต์เขาคราม

เป็นน้าสาวกับน้าเขยของภรรยาคนเจ็บ

ก่อนเกิดเหตุก็ออกจากบ้านกันมาสามคนนี่แหละ

ระหว่างนั้นคนก่อเหตุในหนุน
นายประพันธ์ท่าดีวัยสี่สิบห้าปี ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาที่ขนำ
ถือปืนสั้นเก้ามมเข้ามาเลยที่เอวก็มีมีดเหน็บอยู่ด้วย
มาถึงเสร็จปุ๊บควักปืนออกมาแล้วจ่อไปที่ในบ๊อบคนเจ็บอะค่ะ
สั่งเลยบอกคุกเข่าเดี๋ยวนี้เลยนะเรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน
แล้วก็คุยอะไรกันไม่รู้ฟังไม่ชัดเท่าไหร่
จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ในบ๊อบคนเจ็บเหมือนเอื้อมมือไปแย่งปืน
หนุนคนก่อเหตุเลยลั่นไกลเลยค่ะในบ๊อบก็เลยถูกยิงเข้าใต้เรา
นมซ้ายล้มลงนะคะส่วนในหนุนคนก่อเหตุก็เดินหนีออกไป

พวกเขาก็เลยรีบพาในบ๊อบลงมาขอความช่วยเหลือด้านล่าง

ทีนี้ช่วงสายนะคะชุดสืบสวนสพอ่าวนาง
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ที่เป็นขนำอยู่ในสวนยางบนเขาอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทางขึ้นนี่ค่อนข้างจะทุลักทุเลเหมือนกัน
เพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างจะแคบ
เราก็ส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีลงพื้นที่ไปด้วยเหมือนกันนะคะ

ก็รู้มาว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเชิญตัว
ญาติของผู้เจ็บผู้บาดเจ็บอะค่ะ
ที่ไปกรีดยางด้วยกันเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติม
รวมถึงภรรยาของคนเจ็บด้วย
แพร่คนเจ็บก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าคืนก่อนวันเกิดเหตุเนี่ย
เธอนั่งปัดเศษย่าที่ติดกางเกงอยู่หน้าขนำตอนค่ำ

ก็ได้ยินเสียงคนเดินมาที่ขนำ
ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะมันมืดแล้วหัวเธอเนี่ยคาดไฟฉายส่องอยู่ไฟส่องกบอะ
เธอก็เลยหันไปตามเสียงรอยเท้าที่ได้ยินเดินมาว่าเออใคร
เพราะมันมองไม่เห็นพอหันไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ
ก็เห็นว่าอ๋อเป็นในหนุนคนก่อเหตุนี่แหละ
ทีนี้พอจังหวะเธอหันหน้าไปเนี่ยพอหัวหันไปไฟมันก็ส่องหน้าเขาไปด้วย
หนุนก็เดินมาแล้วถามเลยบอกมึงส่องไฟใส่กูทำไม
เธอก็ตอบไปว่าอ๋อไม่ได้ซองหันไปดูเฉยว่าใครเดินมา
หนุนก็ยังพูดคำเดิมว่าส่องไฟใส่กูทำไม
แล้วนายหนุนชักปืนขึ้นมาจ่อไปที่เธอเลยนะคะ
พอเธอเห็นปืนปุ๊บเธอกระโดดหนีเข้าไปในขนำเลย
และในหนุนก็ยังเดินวนไปเวียนมาอยู่รอบขนำนี่แหละ

ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจากทางของภรรยาคนเจ็บนะ
เธอบอกว่าลักษณะในหนุนเหมือนคนหลอนไม่รู้ว่าหลอนอะไร
กระทั่งเช้ามืดวันที่ห้าเมษายนเช้ามืดวันนี้เธอกับสามีจะออกไปกรีดยาง
เธอเดินไปก่อนแล้วสามีกับน้าสาวและน้าเขยตามไปทีหลัง
ช่วยเหลือเนี่ยแหละค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยเธอบอกว่าไม่เคยมีปัญหากับในหนุนคนก่อเหตุมาก่อนเลยนะ

คืออาจจะไม่พอใจเรื่องที่เธอหันหน้าไปมองว่าใครเดินมาแล้วไฟมันไปส่องหน้าเขาอะ
แต่เธอก็ไม่เข้าใจนะว่าแค่นั้นต้องถึงขั้นมายิงกันเอาให้ตายเลยเหรอ
ที่ผ่านมาหลายคนบอกนะคะว่าในหนุนคนนี้ชอบทำตัวเป็นเจ้าที่
ที่ในที่นี้ไม่ใช่ว่าเป็นวิญญาณที่ตายไปแล้วแล้วแบบว่ามาสิงสถิตอยู่อะไรอย่างนั้นนะ
แต่ชอบทำตัวแบบกลางใหญ่จนชาวบ้านเขาไม่อยากยุ่งด้วย
อาการของสามีเธอตอนนี้เธอบอกน่าเป็นห่วงเพราะคุณหมอบอกว่าต้องรอพ้นคืนนี้ไปก่อน
ถ้าพ้นคืนนี้ไปได้ถึงจะวางใจได้ค่ะ ชาวบ้านนะนะคนเล่นที่เขาเคยโดนมือปืนกระทำอะเขาก็เล่าถึงพฤติกรรมเล่าให้บอกว่าคนคนนี้ร้ายคนคนนี้เป็นคนที่ว่า
ยางยังไงระวังตัวยังไงแต่ด้วยความที่เราก็ระวังแล้วเซฟแล้วทำทุกวิธีทางอะ
แต่เรามันต้องขึ้นตัดอะเราก็เรียกเหลียงก็ไม่ได้
ทีมข่าวได้คุยกับน้องเขยของคนก่อเหตุแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดด้วยนะคะ
ก็บอกว่าในหนุนเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวไม่ค่อยยุ่งกับใคร
ญาติพี่น้องเขาก็ไม่ยุ่งนะแล้วก็หัวร้อนชอบใช้ความรุนแรง
ขนาดญาติด้วยกันเองยังไม่กล้าไปกรีดยางในสวนข้างเลย
หนุนก็เลยอยู่กับคนเดียวอะค่ะเพราะอยู่กับใครไม่ได้เลย
ก็จะขึ้นไปอยู่ที่ขนำที่สวนยางของตัวเองคนเดียว
แล้วก็ชอบคิดว่าคนอื่นเป็นศัตรูกับเขา
ใครมองหน้าก็ผิดแล้วนะหาเรื่องคนเข้าไปทั่ว
ที่ผ่านมาญาติญาติเองก็พยายามจะพาไปรักษาเหมือนกัน
แต่ไม่รู้จะคุยยังไงแค่เดินไปมองหน้าเขาก็หาว่าหาเรื่องแล้ว
ก็เลยบานปลายมาถึงขั้นเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ตอนนี้ญาติญาติทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าในหนุนหนีไปไหน
ก็พยายามจะติดต่อเพื่อให้ขอมอบตัวอยู่เนี่ยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวในหนุน
คนก่อเหตุนะคะก็ได้ข้อมูลจากญาติของผู้ก่อเหตุเพิ่มเติมด้วยว่า
หนุนพอก่อเหตุเสร็จแล้วก็เข้ามาเอามอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งออกไป
แล้วก็พูดขึ้นมาชัดเจนเลยว่าจะไม่ยอมถูกจับ
ถ้าตำรวจจะมาจับจะยิงต่อสู้
ตอนนี้ตำรวจก็เลยทำงานอย่างระมัดระวังเพราะว่าในหนุนพกปืนติดตัวตลอดเวลา
ที่เอวก็มีมีดพกติดตัวอยู่ด้วยนะคะ
และที่สำคัญคือเขาค่อนข้างมีความชำนาญในการใช้ปืน
เพราะเคยผ่านการฝึกมาจากการที่เคยเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของกรมอุทยานค่ะ